เกาะกระแสนี้พูดถึงใครพูดถึงบังโตซิลิฟู

เขาเปิดร้านเนื้อแท้แล้วล่าสุดนี้กับกระแสที่คุณทักษิณจะกลับไทยดูซิ
ไอเดียความครีเอทของเขาคืออะไร

โพสต์เอาไว้เลยว่า ยี่สิบสอง สิงหาหกหก นี้นะ

เขียนเอาไว้ด้วยลดจริงไม่คอนเทนต์ไม่เพอร์เจอร์

แต่พาคุณพ่อมากินที่ร้านลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์พี่กาดอกจันเอาไว้
เฉพาะเนื้อแท้และเซียนเตี๋ยวสาขาใกล้ดอนเมือง

เคลียร์คิวของคุณให้ดีอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
วันเดียวเท่านั้นแฮชแท็กไม่มีเลื่อน
เออให้ได้อย่างนี้สิบังโต
แล้วก่อนหน้านี้นะคะเพจเนื้อแท้เนี่ยเขาโพสต์ข้อความเอาไว้ไง
บอกว่าอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาเก้าโมง

แล้วก็เขียนไว้ว่าเปิดปกติไม่ได้เลื่อนไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ
ยอมใจบังโตแล้วก็ทีมครีเอท

ถ้าคุณพ่อตัวจริงไม่ว่างพาพี่ไป

แต่ต้องไปสิบโมงนะเก้าโมงยังไม่เปิด